คุณผู้ชมฮะคดีนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ

เขาพยายามเข้าไปในหอพักนักเรียน
นักเรียนหญิงด้วยนะที่นครราชศรีมานะฮะ
และทีนี้จะไปก่อเหตุอนาจารย์นะครับ
ก่อเหตุแบบนี้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคม

กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เลยนี่มุดมุดไปไหนแล้วคุณ

ทำให้นักเรียนหญิงเขาอยู่หอพักกันแทบไม่ได้แล้วคุณ

ถ้ายังอยู่ก็ต้องให้ตำรวจเข้ามาดูแลความปลอดภัย
และสุดท้ายจับผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะคุณนะ
จับได้แล้วนักเรียนหญิงบอกโล่งเลยโล่งอกโล่งใจ

จริง ใช่ฮะคือเขาก่อเหตุแบบนี้ ใช่ไหมคะ
ทั้งหวังกระทำอนาจารย์แล้วเมื่อกี้ไปลักทรัพย์

กางกงในกางเกงในคนดีก็ไม่เอากันอะแบบนี้
ไปสองครั้งสองคราคือคืนวันที่หนึ่งและวันที่สิบสามธันวาคม
ล่าสุดชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
จับกลุ่มตัวได้แล้วนายธงชัยพันธนะหรือว่านายโก้อายุ สามสิบสอง ปี
โดยจับกลุ่มได้ที่ห้องพักในพื้นที่ตำบลมะเกลือเก่า
ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
ของกลางก็คือรถจักรยานยนต์หนึ่งคันนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งสามข้อหารักทรัพย์
บุกรุกเคสถานในเวลากลางคืนแล้วก็กระทำอนาจารย์นะครับ
และจากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหา
เคยถูกจำคุกในคดีข่มขืนกระทำชำราว
แล้วก็บุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
ก่อนจะพ้นโทษออกจากเรือนจำเมื่อปีหกสอง
แล้วก็มาก่อเหตุอีกครั้งปลายปีหกสี่นะครับ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสาภาพ
ว่าเป็นผู้ก่อเหตุเข้าไปในหอพักนักเรียนหญิง
ทั้งสองครั้งจริง เนี่ยตรงราวตากผ้าเนี่ยนะฮะ ค่ะ เนี่ยค่ะ
ก่อนเกิดเหตุดูคลิปโป๊ไป
และเกิดอารมณ์ทางเพศเข้ามาลักทรัพย์ในหอพัก
และหวังจะกระทำอาณาจารย์นักเรียนหญิง
ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะฮะ
ก็ทำให้คุณครูนักเรียนผู้ปกครองโล่งใจสบายใจฮะ
เพราะก่อนหน้านี้ทุกคนหวาดภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถึงขั้นที่ทางโรงเรียนต้องให้เด็กนักเรียนหญิงในหอพัก
กลับไปเรียนออนไลน์ที่บ้านแทนเพื่อความปลอดภัยแล้วนะฮะ
คือถ้าจับไม่ได้หรือว่าไม่ได้มีมาตรการอะไรเพิ่มเติมก็
ก็ยังไม่มั่นใจที่จะอยู่ตรงนั้นอยู่ดีนะคะ
แต่อันนี้ก็ถือว่าตำรวจทำงานได้รวดเร็วดีแล้วนะคะ